ขณะนี้คือปรากฏการณ์ความเห็นต่างของคนต่างรุ่นต่างเจเนอเรชั่นกันนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โลกเราได้เข้าสู่ยุคโลกไร้พรมแดน
เรียนรู้หาอะไรก็ตามสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มือถือ
ทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่กลายเป็นคนฉลาดมากกว่าที่เราคิดนะครับ
เราควรภาคภูมิใจว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นอนาคตของชาติ
ท่านนายกท่านเป็นผู้ใหญ่นะครับท่านอยู่สูงนั่งอยู่ที่สูงท่านลงมา
มองลงมาข้างล่างทุกคนล้วนเป็นลูกหลานของท่านทั้งนั้นท่านอย่ามองว่าเช่นฝั่งสว
หรือว่าสอสอรัฐบาลท่านผูกนิไทยเหลืองท่านจะจงรักภักดี
ส่วนผมไม่ได้ผูกในไทยเหลืองผมจะเป็นคนไม่จงรักภักดี
ไม่ใช่นะครับท่านต้องไม่ผลักใสไม่ผลักใสคนเห็นต่างว่าไม่จงรักภักดี
ทุกคนต่างทำเพื่อประโยชน์ของตนทั้งสิ้นซึ่งรวมทั้งผมเองผมยอมรับนะครับ
เราต้องพูดความจริงกันเราจึงจะแก้ปัญหากันได้นะครับทุกคนล้วนเป็นลูกของแผ่นดินด้วยกันทั้งนั้นอย่าผลักไสเขาอย่าทำร้ายเขานะครับ
ท่านประธานครับ พวกเราคนรุ่นหนึ่งก็คิดแบบหนึ่ง ผมยังจำได้ว่าทุกคืนวันที่สี่ธันวาคม หรือว่าสามสิบเอ็ดธันวาคมก็ตาม
คนไทยทั้งประเทศจะนั่งเฝ้าคอยนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านจะตรัสอะไรท่านจะพูดอะไรกับประชาชนนะครับทุกคนต่างตั้งตาคอยฟังกันทั้งนั้นเพราะว่าเรารักในหลวงของเรานะครับ
เราไม่มีการแบ่งสีเสื้อเหลืองรักในหลวงไม่รักในหลวงไม่มีนะครับเหลือเชื่อจริงๆนะครับท่านประธานเพียงเวลาไม่กี่ปีของคอสช.
ประเทศไทยเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะครับจะไปโทษใครได้ล่ะครับต้องโทษท่านนายกนะครับขอขอความกรุณานะครับผมขอพูดอย่างนี้นะครับท่านประธานครับผมขอแสดงความเห็นนะครับท่านนายกมีสี่ทางเลือกในสถานการณ์เช่นนี้นะครับ
ซื้อเวลา ไม่ออกไม่สนใจอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงๆแล้ว ข้อเรียกร้องสามข้อของผู้ชุมนุมก็กระทบกับท่านนายกโดยตรงก็เพียงข้อเดียวคือข้อแรกขอให้ท่านลาออกนะครับส่วนอีกสองข้อก็ไม่เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรงท่านก็ปล่อยให้เขาชุมนุมไปเรื่อยๆท่านก็อยู่อย่างนี้ของท่านไปเรื่อยๆทำร้ายประเทศชาติไปเรื่อยๆใครจะเป็นอย่าง

สำหรับข้อนี้ถ้าท่านยอมเสียสละนะครับลาออกก็คงจะแก้ปัญหาได้นายกใหม่ที่เข้ามาก็สามารถจะพูดคุยหาข้อสรุปกับผู้ชุมนุมได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องทำตามข้อเสนอทั้งหมดนะครับต้องพูดคุยกันข้อสามนะครับยุบสภาผมเชื่อว่าท่านนายกถ้าไม่มีทางออกท่านคงเลือกข้อนี้มากที่สุดนะครับยุบสภาแต่ท่านประธานครับการยุบสภาจะแก้
ได้จริงหรือไม่การชุมนุมคงจะบานปลายและจนกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวไปในที่สุดผลการเลือกตั้งกว่าจะออกมาได้นะครับก็ต้องใช้เวลานานมากถึง ห้าหก เดือนฝ่ายหนึ่งรับอีกฝ่ายก็ไม่รับนะครับท่านนายกจะ
ให้มากดังนั้นการยุบสภาไม่ใช่ทางออกนะครับ ทางออกที่สี่ทางเลือกที่สี่นะครับ
อำนาจผมทราบครับแม้จะไม่ใช่อำนาจของท่านนายกก็ตาม
แต่ผมก็ไม่อยากจะคิดถึงเลยนะครับถ้าเกิดขึ้นจริง หายนะจะมาเยือนนะครับ
แผ่นดินจะนองเลือด ท่านประธานครับผมขอฝากความเห็นทั้งสี่ข้อ
สี่ทางเลือกให้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้นำไปพิจารณา
หนึ่งซื้อเวลาสองลาออกสามยุบสภาสี่ยึดอำนาจ
ท่านต้องรีบตัดสินใจนะครับยิ่งช้ายิ่งสะสมปัญหา
และอีกเรื่องนะครับที่อยากจะฝากท่านไว้นะครับ
เรื่องเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมาก
ท่านต้องใช้ปัญญาต้องสุขุมในการแก้ปัญหา
อย่าตีน้ำกระจายนะครับท่านต้องระวัง
อย่าให้ไปเปื้อนสิ่งที่ไม่ควรจะเปื้อนนะครับ
ท่านต้องปกป้องด้วยการกระทำ
ไม่ใช่ด้วยคำพูด คำว่าจงรักภักดี อย่างเดียวนะครับ
ก็กล่าวขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงนะครับ
ที่วันนี้ได้มาอยู่ที่นี่รับฟังด้วย

ประธานเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ

สมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ

ก็จริงก็ฟังแต่เช้าแล้วนะครับ
ท่านกล่าวที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจเมื่อสักครู่กล่าวว่า
ผลักใส ให้มีการแบ่งชนชั้นแบ่งชนชั้นผมไม่เคยพูดเรื่องชนชั้น
ครั้งเลยนะครับชนชั้นที่ว่าวันนี้ก็เป็นชนชั้นคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่
ผมมีแต่ว่าคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ต้องทำงานไปด้วยกัน
เพื่อจะสร้างอนาคตไปร่วมกันประวัติศาสตร์ปัจจุบันและอนาคต
นั่นคือเป็นสิ่งที่กำหนด ความก้าวหน้าของความยั่งยืนของประเทศไทยนะครับ
ท่านพูดของท่านมาเองนะมีคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่
แล้วท่านก็ สิ่งที่ท่านทำมาท่านอาจจะรู้เท่า
ไม่ถึงอะไรสักอย่างไม่ไม่แน่ใจนะครับ
ผมไม่ไปก้าวล่วงท่าน การทำลายสถาบันครอบครัว
วันนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ลูกไปเคารพพ่อแม่
ลูกศิษย์ไม่เคารพครูอาจารย์ ผมถามว่า
ถ้าเป็นครอบครัวของใครก็แล้วแต่ ท่านให้เป็นอย่างนั้นในครอบครัวของท่านหรือไม่
ผมถามท่านเฉยเฉยนะครับ การที่ท่านบอกว่าให้ผมทำสามหนึ่งสองสามสี่
ผมก็เรียนไปแล้วว่าผมเข้ามาด้วยอะไรหน้าที่ผมจบหรือยัง
ถ้ายังไม่จบผมก็จำเป็นต้องทำให้มันจบ

ผมไม่ได้ต้องการที่จะรักษาอำนาจไว้ให้นานที่สุดนะครับ
มันเป็นหน้าที่ของผมนะท่านมองว่าผมเป็นต้นต่อของปัญหาทั้งหมด
ลองกลับไปถามดูนะครับ ท่านก็พูดถึงแต่เรื่องการยึดอำนาจ
ท่านพูดถึงรัฐประหาร แต่ท่านไม่เคยพูดถึงเผด็จการรัฐสภา
ที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้น แล้วรัฐธรรมนูญ ฉบับปีหกศูนย์

ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการร่างรัฐมนูล ผมคิดว่ามีการตรวจสอบ
การถวงดุลที่เข้มข้นเพราะอะไรเพราะประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นมาแล้ว
วันนี้อยากจะแก้ผมก็สมได้มีการแก้ก็แก้กันไป
อย่าโยงตรงนั้นมาโยงตรงนี้นะทำให้เข้าใจผิดนะครับ
วันนั้นถ้าหากว่ามีการ ยึดอำนาจอย่างที่ว่า
ท่านท่านทราบดีนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะเกิดการจราจนขึ้นในประเทศไทยหรือไม่นะครับ
เพราะมีคนสองฝ่ายจำนวนมากนะแล้วท่านบอกว่ารัฐ
ผมเป็นผู้บัญชาการบกลำเอียงไม่ปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นบทเรียนของเรานะ
เพราะฉะนั้นหลายท่านก็ไปมองว่า ผมไม่เป็นธรรมนะหรือปล่อยปละละเลยบ้าง อะไรทำนองนี้นะผม
คิดว่าผมต้องพูดไงวันนี้ นะถ้าไม่พูดมันก็ไม่ได้นะ ก็กราบเรียนประชาชนทางบ้านด้วยแล้วกัน
อย่าลืมประวัติศาสตร์มันคือปัจจุบันและอนาคต
คนของเราประชาชนคนไทยทุกคนทุกหมู่เรา
ทุกชาติศาสนาเชื้อชาติสัญชาติ
อยู่ในประเทศไทยต้องรักประเทศไทย ผมบังคับท่านไม่ได้
แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับ
กลับเรียนในหลายอย่างที่เกิดขึ้นในก่อนที่ผมเข้ามานั้น
ท่านลืมไปแล้วหรือยังท่านลืมไปแล้วทั้งหมด
สมัยนั้นท่านทำอะไรกัน นะท่านทำอะไรกัน
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาวุ่นวายที่ผ่านมา
การทุจริตที่มีหลักฐานชัดเจนเชิงประจักษ์ ท่านลืมหมดแล้วเหรอครับ
ถ้าไม่ลืมถ้าลืมก็เวลาไปทบทวนใหม่นะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ก่อนหน้านั้นหลายปีมาแล้วด้วย แล้ววันนี้บ้านเมืองวุ่นวายทุกวันอยู่นี่
เพราะอะไร นะก็กราบเรียนท่าน สมาชิกรัฐสภาได้ ทบทวนนะครับ
บางทีก็หลายท่านอาจจะความจำซ้ำไปนิดนึงนะ
ขอบคุณนะครับ กลับเรียนขอบคุณท่านประธานรัฐสภา ครับ ครับ

ขออนุญาตชี้แจง นิดหน่อยฮะท่านประธานสั้นนิดเดียวนะฮะ

ขออนุญาตนะฮะกราบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอเรียนว่าผมไม่ได้ลืมเหตุการณ์เก่านะครับ
แต่ว่าผมเพียงคิดว่าเราควรก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับ
แล้วจะได้เริ่มต้น ประเทศใหม่สักทีนะครับ
ท่านนายกเองก็จะรวมไทยสร้างชาติไม่ใช่หรือครับ
กราบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ ครับ